มื้อเย็นนึกออกจะทานอะไรฮะ

ต้องมีข้าวแน่นอน อย่างนั้น เดี๋ยว ผมจะสั่งข้าวผัดปูฮะ มีข้าว แน่นอน อืม
ข้าวผัดปูจะสั่งส่งให้คุณวราพรเลย

นี่ใช่ไหมฮะ กะเพราปู

นี่คือกะเพราปูในมโนของเรามันต้องเป็นอย่างนี้

ปูมันก็ต้องหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วมันก็ต้องมีเนื้อปู
แต่ที่ผมจะสั่งไม่ได้สั่งอันนี้ให้นะครับ
จะเป็นกระเพราปูอีกอย่างหนึ่งให้คุณวราพรนะครับ
นี่ครับมิติใหม่แห่งกะเพราปลู
ไหนคือเนื้อปูเห็นแต่กระดองปู
ก็มันเป็นปูเข็มไงเวลาคุณวรพรกินปูเข็มในส้มตำกินยังไง

มีครับ วันนี้เราไปเจอคุณสัตพัฒน์นะฮะอูบเสา
เขาเป็นเจ้าของโพสต์นี้ เขาบอกว่าวันนั้นไปเยี่ยมป้าที่นนทบุรีนะครับ อืม
เปิดแกรปสั่งเอ้ยทำไมถูกอะนะฮะ
กะเพรานี้เขาบอกราคาเนี่ยมันเออทำไมถูกดีเป็นกะเพราปูซะด้วยนะครับ
ก็เลยสั่งมาห้าเมนูประกอบไปด้วยข้าวผัดไข่ข้นหกสิบบาท
ยำรวมมาม่าห้าสิบเก้าบาทกะเพราปูวันนี้นะฮะที่คิดกะเพรากะเพราปูที่คิดห้าสิบห้าเออไม่แพง
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งอีกสองเมนู ไข่ข้นหมูสับหวานราดข้าว หกสิบห้า บาท
แล้วก็ไข่ข้นกระเพราหมูสับหกสิบห้าบาทมีค่าส่งสิบบาทเออค่าส่งถูก
พอมาดูปั๊บโอ้โหไหนนะไหนนะกะเพราปูเปิดออกมาเป็นยังไงครับพี่สัตพัฒน์ฮะ
อาหารอย่างอื่นก็ปกติดีพอเปิดกล่องกะเพราปูก็เราก็ตกใจทำไมหน้าตามันแปลกๆนะครับ
ก็เลยลองลองชิมดูให้รสชาติมันก็แปลกๆแล้วก็ปูแล้วอะไหนๆก็ใส่มาหลายชิ้นละ
ก็เลยลองชิมดู โอ้โหเค็มมากนะครับก็ก็ก็กินไปแค่ชิมไปแค่สองสามคำแล้วก็ไม่ได้กินต่อนะครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับถ่ายรูปเก็บไว้เฉยก็ไม่ได้ไม่ได้แจ้งทางร้านไปนะครับ
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็แต่ว่าพอดีเราอยู่ในกลุ่มกะเพราพอดี
ก็เลยแชร์ให้เพื่อนเห็นแล้วกันว่ามันมีของแปลกแบบนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
สนใจไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้เย็นนี้เลย แสดงว่า
แสดงว่าตอนที่เขาสั่งแล้วเขาดูในเมนูเนี่ยไม่มีรูปสิคะใช่ไหม
ไม่มีรูปแล้วก็เขียนในในในเมนูเนี่ยเขียนแค่ว่ากะเพราปู
เพราะว่าถ้ากะเพราปูในความเข้าใจมันก็จะต้องเป็นรูปไอ้ที่เขาเอามาให้เราดูมันต้องเป็นเนื้อปูใช่ไหม ก็ต้องเป็นเนื้อกล้ามหรืออาจจะ
เป็นเนื้อตรงตรงตรงขาตรงตรงก้ามมัน นี่นี่นี่
เขาบอกว่านี่มันขึ้นมาแบบนี้คือกะเพราปู ไม่มีรูป อ่า
เพราะฉะนั้นความเข้าใจมันก็คือกะเพราปูที่เราท่านเคยกินนั่นแหละ
แต่สิ่งที่คุณสัตพัฒน์เขาติดใจอย่างหนึ่งคือเขาถามมานะ
เขาถามว่าพี่เชฟเนี่ยได้ชิมหรือเปล่าได้ชิมหรือเปล่าตอนที่จะส่งให้ลูกค้า
นี่เขาติดใจเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าปูดองแบบนี้ปูเค็มแบบนี้เขาจะใส่ส่วนใหญ่ก็ในส้มตำ
เครื่องกะเพรามันก็จะมีแต่เครื่องเค็มอะใช่ไหมน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำปลา
ขอบคุณค่ะขอดูลูกก่อนนะคะ